ประหยัดน้ำกันหรือยังในช่วงภัยแรงแบบนี้
ส่งไลน์มาบอกวิธีการประหยัดน้ำกันได้นะครับ
เมื่อต้นชั่วโมงเราเสนอเรื่องของภัยแล้งไปในเบรกที่แล้ว

ในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งเรื่อง
รถปลดทุกข์มีการนำเสนอเรื่องของ
เกี่ยวกับประเพณีค่านิยมการฉุดของชาวเขาเผ่ามงค์นั่นเอง
ใช่นะครับเพราะเป็นเรื่องร้องเรียนมาจากผู้หญิงคนหนึ่ง

ที่บอกว่าตัวเองนั้นถูกฉุดและแม้พยายามจะหนีจากผู้ชายก็ตาม
แต่ปรากฏว่าถูกทำร้ายร่างกายนะครับ

ทางประธานชมรมชาวเขาเผ่าม้งแห่งประเทศไทย
ก็มีการติดต่อกับทางด้านหัวหน้าชนเผ่า
บอกว่าให้เข้าไปดูแลหญิงสาวที่ชื่อว่าส้มนามสมมุติรายนี้แล้ว
พร้อมบอกด้วยนะคะว่าเรื่องเรื่องเกี่ยวกับประเพณีการฉุดนั้น
มีการยกเลิกแล้วก็มีการกำหนดกฎข้อบังคับต่าง
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้ว นะคะครับ
เรื่องราวนี้เรานำเสนอมาอย่างต่อเนื่องค่ะ

นายทวีศักดิ์ยอดมณีบรรพตประธานชมรมม้งแห่งประเทศไทย

การฉุดจะใช้กับผู้หญิงผู้ชายที่รักกัน
แต่ระยะหลังค่ะมีการฉุดโดยไม่ยินยอม

ก็ส่งผลให้ผู้นำชาวเขาเผ่าม้ง สิบห้า จังหวัด
หมู่บ้านเกือบ สองแสน คนทั่วประเทศนี่นะคะ
ชูประเด็นนี้ขึ้นมามีการหารือกำหนดเป็นข้อบังคับ

ขณะเดียวกันประเพณีวัฒนธรรมของชาวเขาเผ่ามงค์

เพื่อทำลายพี่น้องชาวเขาเผ่ามงค์กันเองนะคะ

ระยะหลังเนี่ยโดยที่ ฝ่ายชายเนี่ยไม่เอาอย่างนี้แล้ว
ชอบใครอย่าฉุกก็ไปฉุกอย่างนี้มา
โดยบังคับอย่างนี้มันบังคับจิตใจทางฝ่ายหญิง
เราก็เลยมีระเบียบว่าอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะครับ
ต้องมีกฎระเบียบมาเพื่อควบคุม
ไม่ให้ หนุ่มสาวที่จะต้องถูกบังคับโดยทางจิตใจอย่างนี้
เราก็จะปกป้องตรงนี้นะครับไม่ให้เกิดขึ้น
ก็มีประเพณีวัฒนธรรมที่สวยงาม
นะครับ ปกครองด้วยระบบที่มีผู้นำแท้มีเครือญาติมีผู้อาวุโส
ที่รักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามมาตลอดนะครับ
ซึ่งเราก็ไม่อยากจะมาเป็นประเด็น
ในการที่จะทำลาย พี่น้องชนเผ่ากันเองเนี่ยไม่มีเกิดขึ้นนะครับ
เพียงแต่บางกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของบุคคล
ที่ที่อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการนะครับ
นอกจากนี้นะคะทางด้านประธานชมรมมงค์แห่งประเทศไทย
ก็บอกอีกด้วยว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ย
มีการออกกฎข้อบังคับว่าไม่ให้ฉุดผู้หญิง
ถ้ามีการฉุดก็จะใช้กฎหมายบังคับ
ก็คือปรับเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
และจะไม่ให้แต่งงานกันให้โดยไม่สมัครใจ

ก็จะต้องได้รับความเห็นชอบของทั้งสองฝ่าย
สำหรับกรณีของนางสาวส้มนามสมมุติ
รายการของเรานำเสนอเรื่องราวไป
เรื่องนี้ทางด้านประธานชมรมมงค์แห่งประเทศไทย
ก็ฝากผู้นำชาวเขาเผ่าม้งในพื้นที่
ให้เข้าไปดูแลไม่ให้ไปดูแลว่า
กรณีที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้รับความเป็นธรรม
ตรงไหนส่วนไหนบ้างนะคะครับ
เราก็ฝากให้ทางผู้นำทางนู้นเขาก็ฝากไปดูแลด้วย
แล้วก็ เผื่อไม่ได้รับความเป็นธรรมตรงไหนอย่างไรบ้าง
ถูกจริงไม่จริงยังไงนะครับ
ถ้าผิดระเบียบของชมรมก็ต้องดำเนินการตามข้อบังคับนะครับ
แต่ว่าถ้าหากว่าไม่ใช่เป็นการฉุก
ก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
แล้วก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ
ช่วยกันแก้ไขปัญหาอย่างนี้ดีกว่านะครับ
ซึ่งตอนนี้จากที่เราได้พูดคุยได้ลงพื้นที่ไปทำข่าว

ตอนนี้พยายามให้ผู้หญิงเข้ามามีบทบาทมากขึ้น
เพราะว่าปัจจุบันไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
ก็มีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันนั่นเองนะคะ
ครับ อันนี้เรื่องของการเกรงกลัวไม่ได้รับความเป็นธรรมของผมก็